ยังไม่พอนะคุณผู้ชมเรื่องของอาหาร

ไม่ใช่ที่ประเทศไทยจัดอยู่สิงคโปร์เลยค่ะ

คราวนี้ไปที่งานเทศกาลไทย สองพัน
เขาก็พาน้องนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแปดสิบ

โชว์การแสดงเปิดงานอย่างสวยงามน่าประทับใจทีเดียว
คุณอรพันธ์ขันทองคำพาเราไปชมบรรยากาศค่ะ
การแสดงชุดเบิ่งฟ้อนออนซอนอีสาน
ที่มีการร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนาน
สะกดให้ทุกคนต่างจับจ้องเป็นสายตาเดียวกัน
นี่คือการแสดงเปิดตัวยุวทูตวัฒนธรรม

ที่ได้คัดเลือกนักเรียน แปด คน
ไปแสดงนาตสินไทยอันงดงาม

ย่านการค้าและธุรกิจที่สำคัญของประเทศสิงคโปร์

ประกอบกับลีลาการฟ้อนรำที่สวยงามอ่อนช้อย
ถูกถ่ายทอดผ่านใบหน้าที่ยิ้มแย้ม

สร้างความตราตรึงใจให้ผู้ชมต่างปรบมือ

ที่น้องๆจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง
ได้ตั้งใจฝึกฝนเพื่อที่จะทำการแสดง
และวันนี้ค่ะพวกเขาได้แสดงเอกลักษณ์ความเป็นไทย
สู่สายตาของชาวต่างชาติที่สิงคโปร์

พร้อมกันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

ธรรมไทยมาสร้างสีสันในพิธีเปิดด้วย
เทศกาลไทยเป็นงานประจำปีที่ชาวสิงคโปร์ชาวต่างประเทศ
และโดยเฉพาะคนไทยในสิงคโปร์ต่างเฝ้ารอคอยทุกปี
จัดขึ้นโดยสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์
และได้รับการสนับสนุนจากสายการบินไทยแอร์เอเชีย
เชิญคณะนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง จังหวัดนครราชสีมา
ไปร่วมโชว์ความสามารถและแสดงเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทย
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการนำสินค้าไทยมาจำหน่ายอย่างหลากหลาย
มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้าน ทั้งอาหาร ผลิตภัณฑ์สปา สินค้าออร์แกนิก เครื่องประดับ
ซึ่งแต่ละร้านก็ได้ถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี
บูธเนี่ยนะครับ ที่มาจากประเทศไทยเนี่ยเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบ ร้าน
แบ่งเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆก็คือกรุ๊ปที่มีความ มีเป็นมืออาชีพสูง
มีความชำนาญสูงได้แก่พวกเครื่องประดับและก็เสื้อผ้า
ไฮไลท์พิเศษปีนี้นะครับก็คือว่า สถานทูตเนี่ยได้จัดพื้นที่ใหม่โดยรื้อตึกเก่าออก
นะครับก็ได้มีพื้นที่มากขึ้นจากเดิมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
คนที่มาร่วมงานก็เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับแล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่า
การแสดงบนเวทีเนี่ยเราก็ได้รับการอนุเคราะห์นะครับ
จากมูลนิธิไทยรัฐแล้วก็นักเรียนไทยรัฐวิทยา
ได้มาแสดงโชว์ทางด้านวัฒนธรรมให้กับคนสิงคโปร์ได้รับชมด้วย
พร้อมกันนี้ยังสร้างบรรยากาศความสนุกให้ย้อนนึกถึงเมืองไทย

ทำให้ย่านถนนออชาร์ดคึกครื้นไปด้วยความสนุก
ของคนไทยและชาวต่างชาติในสิงคโปร์ที่เข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก
งานไทยแฟร์ที่ผมมาทุกปีครับมารู้สึกรู้สึกเหมือนบ้านเรามาแล้วก็รู้สึกได้เจอคนไทยด้วยกันเจอของของใช้ที่เป็นของของไทย

สำหรับคนไกลบ้านอย่างพวกเราก็อยากให้มีแบบนี้ประจำบ่อยทุกปี
สำหรับงานเทศกาลไทยที่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบห้า
ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักในหมู่คนไทย และชาวต่างชาติในสิงคโปร์เพิ่มขึ้นทุกปี
และครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง เจ็ด พฤษภาคม
คาดว่าจะได้รับความสนใจเช่นเดียวกัน
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน